คุณผู้ชมฮะวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศสดกันบ้าง
จากที่เยาวราชแม้ว่าปีนี้จะไม่มีการจัดงานนะฮะ
แต่ว่าเยาวราชก็ยังคงคึกคักอยู่
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา

ค่ะวันพุธที่สิบกุมภาพันธ์ปีนี้นะคะก็ตรงกับวันไหว้ค่ะ
บรรยากาศที่เยาวราชนะคะก็คึกคักไปด้วยประชาชนพี่น้อง
ชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะที่เดินทางมาจับจ่ายซื้อของไหว้ของมงคลนะคะ
เพื่อที่จะเตรียมไปไหว้บรรพบุรุษค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
มาสำรวจบรรยากาศนะคะก็ยังคงมีประชาชนเดินทางมาจับจ่ายซื้อของอย่างต่อเนื่องค่ะ
ไปดูบรรยากาศ ที่ตรงซอยอิสรภาพนะคะตรงย่านเยาวราชค่ะ
ก็ยังคงมีคนไทยเชื้อสายจีนออกมาจับจ่ายซื้อของไหว้ ตั้งแต่เช้านะคะ
แต่ว่าปีนี้ค่ะทางร้านค้าแทบจะทุกร้านนะคะในตลาดซอยอิสรภาพ
ซื้อของกันน้อยมากกว่าปีที่แล้วเพราะว่ายังมีการระบาดของโควิดสิบเก้าค่ะ
บวกกับ เรื่องของ ความปลอดภัยหลายอย่างนะคะ
หลายร้านเลยไม่กล้าที่จะสั่งของมาขายเยอะกลัวว่าจะขายไม่หมดค่ะ
อย่างเช่นร้านขายสาลี่ขนมเข่งร้านนี้นะคะก็บอกกับทางผู้สื่อข่าวนะคะว่าปีนี้ค่ะ
ทางร้านก็ลดยอดสั่งของมาขายถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าขายไม่ดีค่ะ
ส่วนทางด้านร้านขายไก่ก็บอกกับเรานะคะว่าปีนี้ค่อนข้างเงียบเงียบมากเลยค่ะ
เงียบกว่าทุกปีที่ผ่านมาคนมาเดินน้อย แล้วก็คนซื้อก็น้อยด้วยค่ะ
ไปฟังเสียงสะท้อนของพ่อค้าแม่ค้าในซอยอิสรภาพกันค่ะ
ปีที่แล้วว่าว่าแบบเงียบละขายไม่ดีละปีนี้คือแบบยิ่งกว่าปี
ใช่เพราะว่าตุดจีนปีที่แล้วมันยังไม่เจอโควิด
เพราะว่าจะไปเจอโควิดประมาณเดือนมีนา

แต่พอปีนี้ มันตรงเลยมันก็เลย
ใช่ตรงเลยมันมาตั้งแต่ศาสตร์จีนแล้ว
ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ ก็ เงียบ
ซื้อของมันน้อยค่ะ ปกติอย่างเงี้ยคือ
ทุกปีมาเดินดูบรรยากาศบางจากเราก็จะเดินแบบเบียดกันซอยเนี้ยแบบ ไม่เลยไม่ไม่เลย

ส่วนเรื่องของราคาข้าวของนั้นนะคะปีนี้หลายคนก็คิดว่าราคาสินค้าเนี่ย
อาจจะมีการปรับขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าก็บอกว่าไม่มีปรับราคาขึ้นค่ะ
ยังขายราคาปกติแต่ ก็จะมีการลดจำนวนที่จะมาขายนะคะ
เพราะว่าก็กลัวความเสี่ยงเรื่องของการขายไม่ออกค่ะตอนนี้นะคะ
เราอยู่ตรงเส้นถนนเยาวราชค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าปกติเนี่ย
ถนนเยาวราชยามค่ำคืนเนี่ยค่ะก็จะมีคนมาเดิน
ซื้อของกินข้าวกันนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะ
บรรยากาศตอนเช้านะคะจนถึงตอนนี้ตอนเที่ยงก็ยังคงคึกคักค่ะ
เพราะว่ามีคนมาซื้อของเพื่อที่จะไปไหว้นะคะ
อย่างร้านที่เรา จะพาไปดูนี่นะคะ
ก็เป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับของเครื่องไหว้ต่างนะคะ
ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็สังเกตเห็นว่าคนก็มาซื้ออย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ราคาก็ได้สอบถามกับทางเจ้าของร้านนะคะว่าก็บอกนะคะว่าปีนี้เนี่ย
ราคาไม่ไม่มีการปรับราคาขายขึ้นเลยค่ะ
เพราะว่าก็อยากจะให้คนที่มาซื้อเนี่ยค่ะได้ซื้อสินค้าได้ซื้อของ
เพื่อที่จะไปไหว้ในวันตรุษจีนนะคะ เจ๊คะปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าก็ ขายได้เรื่อยแต่ว่าน้อยลงไปหน่อย
แต่ก็ยังมีคนมาออกมาซื้อ ค่ะ แล้วเรื่องของราคา
เจ๊เป็นไงบ้างคะปีนี้เนี่ย เราแบบเพิ่มราคาเข้าไปไหม
หรือว่ายังขายราคาปกติหรือว่า ราคา มาเท่าไหร่เราก็ขายเท่าเก่าอะ
เราไม่ได้ขึ้นราคาอยู่แล้ว ราคาไหนถูกก็คิดถูก
แพงครับคิดแพง อันนี้อาจจะ ลูกค้า
ส่วนใหญ่เนี่ยมีวิธีการปรับเปลี่ยนไหมคะเจ๊โอ้ขายดีมากเลยค่ะเห็นไหมคะ
ก็แบบว่าอ่าเราคุยไปก็ยังแบบมีลูกค้ามาสอบถาม อาจจะ มีการปรับ อ่าอ่า ใช่
เปลี่ยนยังไงบ้างคะแบบขายแบบผ่านออนไลน์ไหมอะไรยังไงเพราะว่าปีนี้มันก็มีโควิด
ด้วย มีคนขายแต่เรายังไม่ได้ทำ
แต่ก็มีก็สั่งทางไลน์ก็มี
แต่ของมันจะไม่ได้ดีแบบที่ว่ามาดูเอง นี่ค่ะ แล้วก็
ก็เนี่ยของอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆเห็นบอกว่าอ่าตอนแรก
ไม่กล้าที่จะเอาของมามามาลงเยอะ ลงเยอะว่าจะขาย
ขายไม่ได้ แล้วเมื่อวานขายหมดต้นเลย อ่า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
ไปนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายคนก็จากช่วงแรกแรกเนี่ย
ก็ประเมินกันว่ายังไม่กล้าที่จะเอาของมาขายกันเยอะนะคะ
เพราะกลัวว่าคนเนี่ยจะไม่ออกมาซื้อกันเยอะแต่พอได้ลองเอามาขายปุ๊บ
เนี่ยคนปรากฏว่าคนออกมาซื้อเยอะแล้วก็ราคาเนี่ยก็ไม่มีการปรับ
ขึ้นเลยเลยทำให้ปีนี้เนี่ยค่ะเส้นเยาวราชอย่างที่อย่างที่
เราเห็นเนี่ยค่ะสองสองข้างทางเนี่ยค่ะร้านค้าหลายร้านเนี่ยค่ะ
ก็มีคนมาซื้อของเป็นจำนวนมากค่ะบรรยากาศถนนเยาวราชตั้งแต่เช้านะคะ
ทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราเกาะติดอยู่นะคะก็คึกคักเลยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากถนนเยาวราชค่ะ
นะครับขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับ